พูดถึงบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
คือข่าวบิ๊กโจ๊กก็เงียบหายไปสักพักหนึ่ง
เมื่อวานนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กพร้อมกับคณะเนี่ยนะคะก็เดินทางไปที่พิษณุโลก
ไปที่วัดบึงกระดานไปทำพิธีเดินสายทำบุญเป็นการเสริมบารมีค่ะ
แล้วก็มีการตั้งจิตอธิษฐานนะขอให้กลับมาได้มีโอกาสทำงานเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
คือยศตอนนี้ของบิ๊กโจ๊กก็ยังมีอยู่นะฮะพลตำรวจโทนะครับ
แต่ว่าตำแหน่งตอนนี้เป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี

ใช่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะช่วงบ่ายที่ศาลาการประเรียนวัดบึงกระดาน
ตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับคณะเนี่ยนะคะก็ได้ประกอบพิธีเสริมดวงโชคชะตาต่อพระอุปคุตพระอรหันต์แห่งโชคลาภ
แล้วก็มีการถวายเครื่องสักการะกราบไหว้
โดยเมื่อวานนี้นะคะมีพระครูเกษมวาปีพิสัยเจ้าอาวาสวัดบึงกระดาน
และรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิศนุโลก
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีสวดเจริญพระมงคลคาถา
โจ๊กได้จุดเทียนชัยจำนำพรรษาเล่มใหญ่สองเล่มนะคะ
แล้วก็มีการบูชาพระมหาอุปคุฎพระอรหันต์แห่งโชคลาภ
รวมถึงจุดเทียนบูชาถวายเครื่องสักการะภายในพื้นที่เสริมดวงชะตา
โดยพระสงฆ์ก็ได้เจริญพระคาถานานกว่าชั่วโมงนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีสวดเสริมบารมีเรียบร้อยแล้ว
พระครูเกษมวาปีพิสัยก็ได้ปะพรมน้ำมนต์
และมอบพระมหาอุปคุฎขนาดตั้งโต๊ะบูชาให้กับบิ๊กโจ๊กหนึ่งองค์
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะบิ๊กโจ๊กก็เดินทางไปที่บริเวณพระตำหนักภักดีนเรศ
บริเวณวัดบึงกระดานแล้วด้านในมีพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
พระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาทั้งสามพระองค์นะคะ

มีการชักดาบดาบเหล็กน้ำพีออกจากฝักเล็กน้อย
อันนี้ก็คือก็เป็นเรื่องตามความเชื่อเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
แล้วก็มีการกล่าวคำบูชาถวายต่อหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เพื่อที่จะขอพึ่งบารมีให้มีโอกาสได้กลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
พอหลังจากชักดาบเหล็กน้ำพีออกจากฝากแล้วเนี่ย
ก็มีการไปปล่อยนกปล่อยปลาที่หน้าพระตำหนักพักดีนเรศ
ปล่อยปลาปล่อยเต่าที่บริเวณสารากลางน้ำ
แล้วก็กล่าวขอให้ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจอีกครั้ง
เสร็จแล้วใช้เวลาในการประกอบพิธีร่วมประมาณสองชั่วโมง
หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กพร้อมคณะก็ได้มีการเดินทางกลับนะคะ
จริงบิ๊กโจ๊กเขาบอกเขาไปทำบุญบ่อยนะครับ
เคยให้สัมภาษณ์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ที่เขาถูกโยกถูกย้าย
ก็ตระเวนสายทำบุญกันทั่วประเทศเลยนะครับ
โจ๊กเคยเปิดใจบอกว่าดวงไม่ค่อยดี
แต่ว่าจริงแล้วทำบุญตลอดนะก็จะไปกับภรรยาเนี่ย
แล้วก็หลังจากเป็นข้าราชการพลเรือนไม่ได้ออกปราบปรามแก้ปัญหาอาชญากรรมและก็มีเวลามากขึ้นในการปฏิบัติธรรมนะครับ
เรื่องราวของบิ๊กโจ๊กถ้าคุณผู้ชมจำได้นะฮะ
ก็ถูกโยกถูกย้ายฟ้าผ่าเมื่อกลางปีหกสองนะครับ
จากผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
กลายมาเป็นข้าราชการพลเรือนสังกัดสำนักนายยกรัฐมนตรี
คำสั่งคนที่เซ็นก็แน่นอนพบตรนะฮะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ
มันก็มีประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มือปืนสองคนไปบุกยิงรถยนต์ของบิ๊กโจ๊ก

และทีนี้มันก็มีเรื่องของคลิปเสียงออกมา
คลิปเสียงพบตรกับคลิปเสียงของรองพบตรพลตำรวจเอกวิริชัยทรงเมตตา
กับแฉรถไฟฟ้าอัจฉริยะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่โอนงบของสตมไปจัดซื้อเองเพราะว่ามีพิรุษนะฮะสุดท้ายเอามาเป็นรถนำขบวน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นช่วงพายุฝน แล้วก็ฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กนะครับ
และท้ายที่สุดแล้วรองพบตรพลตำรวจเอกวิชัยทรงเมตตา
ก็เพิ่งจะกลับมาทำงานในตำแหน่งรองพบตรอีกครั้ง
อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่งจะกลับมานี่เองได้ไม่กี่วันนี้เอง
ทีนี้บิ๊กโจ๊กอาจจะเห็นเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า
ก็เลยไปเดินสายทำบุญเผื่อได้กลับมารับหน้าที่ตำรวจเช่นเดิมนะฮะ
คือก็บอกว่าอยากที่จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ เป็นตำรวจเหมือนเดิมช่วงนี้ใช่ครับ
ก็เลยต้องเสริมบุญหนักหน่อยนะคะ ใช่ครับ